การที่บางปูสมุทรปราการครับอันนี้โหดเยี่ยมเหมือนกันครับ
ปรากฏว่าไปเจอร่างของนายหน้าจัดหางานเป็นผู้ชาย

แล้วคือสภาพมีชุดชั้นในของผู้หญิงรัดคอด้วย
ถูกแทงเบื้องต้นคือสองแผลนะฮะ
เมื่อเช้านี้เองครับตำรวจโรงพักบางปูก็ไปตรวจสอบ
นี่คือห้องพักอยู่ที่ชั้นสองของอาคารที่พักแห่งหนึ่ง
อยู่ย่านบางปูครับที่สมุทรปราการ

คือเคลื่อนศพออกไปแล้วก็จะเห็นคราบเลือดอยู่บนพื้นนะครับ
นี่คือสภาพตอนที่ไปเจอเจอศพของผู้ตาย
นายโบโมเฮนอายุ ยี่สิบสาม ปีครับ
เขาเป็นคนเมียนมาหรือว่าพม่านะครับ
แต่มาอยู่เมืองไทยหลายปีแล้วจนกระทั่งเริ่มมีฐานะ
แล้วก็ทำหน้าที่คือจัดหางานจัดหาแรงงาน
ทั้งชาวพม่าชาวกัมพูชาให้กับบริษัทห้างร้าน
หรือว่าใครก็ตามที่ต้องการจะมีแรงงานไปทำงานด้วยเนี่ยนะฮะ
ก็เป็นคนที่ใส่ทองหยองอยู่พอสมควรนะ
เพราะว่าเริ่มรวยแล้วไงใส่สร้อยทองใส่แหวนอะไรแบบนี้นะครับ
ปรากฏว่าตอนที่ไปเจอศพเนี่ยไม่ได้ใส่อะไรเลยนะฮะ

ทองเอยแหวนเอยไม่เห็นนะครับ
ไม่รู้ว่าจะมาจากปมเหตุเรื่องของชิงทรัพย์หรือไม่อย่างไร
ส่งร่างไปชนะสูตรในเบื้องต้นครับ
ตรวจสอบดูแล้วมีบาดแผลถูกแทงของมีคมหน้าอกด้านซ้ายหนึ่งแผล

ว่าตายมาแล้วไม่ต่ำกว่าสิบชั่วโมง
ข้าวของถูกรื้อค้นกระจัดกระจาย
และอย่างที่ผมบอกทรัพย์สินมีค่าที่ปกติจะใส่ติดตัว
ไม่อยู่กับร่าง ไม่รู้ว่าหายไปหรือไม่อย่างไร ค่ะ
รปภที่เขาอยู่ด้านล่างอาคารนะครับ
บอกว่าตอนเช้ามีคนมาบอกว่า
ไปดูหน่อยห้องนี้ไม่รู้เขาโดนทำร้ายหรือเปล่า
นิ่งเลยอยู่ตรงนั้นพอขึ้นไปดูประตูห้องเปิดแบบแง้ม
แค่เห็นผ่านซอกแคบนี่ก็คือตกใจมากแล้วนะครับ

ที่เห็นว่าอ้าวเลือดน้องขนาดนี้
ไม่รู้ว่าโดนคนร้ายทำโหดขนาดไหน
นี่นะฮะรปภบอกแบบนี้นะครับ
ในขณะที่เพื่อนผู้ตายชาวกัมพูชา
แล้วก็คุ้นเคยกับผู้ตายก็บอกว่า
คือเขามาอยู่ไทยนานแล้วจนกระทั่งเริ่มมีเงินมีทอง
แล้วก็มีฐานะแล้วก็จะจัดหาแรงงาน
ส่งให้กับบริษัทนั้นเจ้านายคนนี้ต้องการ

บอกว่าปกติแล้วผู้ตายจะอยู่ในห้องพักกับพี่สาวแล้วก็เมีย
แต่คืนที่เกิดเรื่องทั้งสองคนไม่อยู่

นอกจากนี้ชาวบ้านบอกครับ
ช่วงประมาณสักตีสามก่อนที่ตอนเช้าจะมีคนไปเจอศพเนี่ย
ได้ยินเสียงเหมือนคนวิ่งออกมาจากห้องของผู้ตาย
อย่างน้อยสัก สามถึงสี่ คนแล้วเห็นแวบ
เหมือนจะเป็นแรงงานชาวเมียนมาด้วยนะ

และมีส่วนเกี่ยวข้องไหมกับการตายครั้งนี้
เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการสืบสวนสอบสวนขยายผล

เจ้าหน้าที่ไปไล่เช็ควงจรปิดเพิ่มเติมครับ

แต่สันนิษฐานว่ามีไม่ต่ำกว่าสองคน
มุ่งปมไปที่ความขัดแย้งเรื่องเกี่ยวกับการจัดหางานหรือเปล่า

ก็เดี๋ยวรอสอบปากคำเมียของผู้ตายอย่างละเอียดอีกครั้ง
หากมีความคืบหน้าเพิ่มเติมเดี๋ยวรายงานให้ทราบต่อไปครับ